กลับมาช่วงนี้มาดูความคืบหน้าของอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกหน่อยนะครับ
ใช่ครับ นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
มาที่เรือนจำคลองเปรมนะคะแน่นอนว่า
เมื่อวานเนี่ยหลายคนโฟกัสประเด็นไหนรู้ไหมคะ
มีการเข้าไปสอบปากคำอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าคราวนี้ใช้คำว่าพลิกลิ้นได้เลย
ปฏิเสธนะ ปฏิเสธเลยค่ะ ปฏิเสธจากคราวคราวแรกที่หล่อไปเลยนะ
ใช่เลยพี่ต้นปฏิเสธจากครั้งแรกที่พบตรแถลงข่าวแบบโอนอิน
ปฏิเสธจากครั้งที่สองที่มีการสอบปากคำโดยตำรวจ
คราวนี้พอรองอธิบดีอัยการภาคหกกับอัยการจังหวัดนครสวรรค์
ไปสอบปากคำถึงเรือนจำกลางพิศนุโลก
ปรากฏว่าบอกเลยว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ผมไม่ได้ทำและผมไม่เคยเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่ต้น
ตรงนี้เซ็นรับทราบข้อเก่าหาเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยเซ็น
เป็นประเด็นเลยนะคะก็ตอนนั้นที่มีการสอบปากคำนะคะ
แล้วก็มีการไปให้รับทราบข้อกล่าวหา
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์เขาบอกเขาไม่ได้เซ็นนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานก็มีการนำตัวมาถึงเรือนจำคลองเปรม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พอมาถึงเนี่ยนำตัวทั้งหมดเข้าไป
ด้านในทันทีนะคะท่ามกลางความดูแล
การดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองบังคับการ
ปราบรามบอกว่าได้มีการสอบปากคำผู้กำกับโจ้
ที่เรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมกับรองอธิบดีอายการภาคหกอายการจังหวัดนครสวรรค์

ทนายความส่วนตัวของผู้กำกับโจ้ปรากฏว่า

ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธจากคำให้การเดิมทั้งหมด
อ้างบอกว่าการสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์
ก็ไม่ได้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ระหว่างที่มีการสอบปากคำตลอด สอง ชั่วโมง
ปรากฏว่าผู้กำกับโจ้มีสีหน้าปกติเรียบเฉย
แล้วที่สำคัญยังคงให้การยืนยันบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาฆ่านายมาวิน
และไม่ได้อ้างว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไบโพล่า
เพื่อนำข้ออ้างนี้มาต่อสู้ในการดำเนินคดีนะคะ

ตามรายงานข่าวบอกว่าจะมีการนำตัวอดีตผู้กำกับโจ้และพวก

แล้วก็จะมีการประชุมกันเพื่อทำสำนวนการสอบสวน
ส่งให้กับปปชพิจารณาในวันอังคารที่เจ็ดกันยายนค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้ที่เราไปพูดคุยด้วย
ก็คือทนายความส่วนตัวของอดีตผู้กำกับโจ้
นายโชคชัยอ่างแก้วยืนยันบอกว่า
ผู้กำกับโจ้บอกกับตัวเองเลยว่าไม่เคยป่วยเป็นโรคไบโพล่า
ไม่เคยเข้ารับการรักษาใดทั้งสิ้นนะคะ
ส่วนการที่พนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยการทรมาน

แต่ในทางคดีทนายความบอกว่าจะต่อสู้
ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เพราะอดีตผู้กำกับโจ้ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า
การแจ้งข้อกล่าวหาโทษของข้อกล่าวหา

ว่าเจตนาหรือไม่เจตนานะคะ
ผู้กำกับโจ้ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า
วันนั้นที่ทำลงไปเพื่อจะขยายผลเรื่องของยาเสพติด
ส่วนเรื่องของการยื่นเรื่องประกันตัวตอนนี้
ทนายความโชคชัยบอกว่าต้องทิ้งระยะไว้ก่อน

แล้วก็ก่อนหน้านี้ทนายความส่วนตัวของผู้ต้องหาท่านอื่นเอง
ก็พยายามที่จะขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน

ทีนี้คุณผู้ชมแม่ของนายมาวินนะคะ
คุณจันจิราธนพัฒน์เปิดใจครั้งแรกกับเราค่ะนะฮะ
บอกว่าหลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตวันที่หกสิงหาคม
วันนั้นอดีตผู้กำกับโจ้มากราบตักเลยนะ
กราบตักขอโทษแม่แทนลูก
ฟังคำแม่ตรงนี้โอ้โหแล้วมันก็ปวดใจเหมือนกันนะ

และอย่างหนึ่งมาขอเป็นลูกแม่อีกคนด้วย
ใช่ค่ะแหมนะคะ
คือคุณแม่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยอดีตภูมิกับโจ้
ตอนที่มากราบตักคุณแม่เนี่ยนะยังหันไปถามลูกน้องเลยว่า
มีใครเป็นคนทำให้มาวินเสียชีวิตหรือเปล่า
ทุกคนตอนนั้นยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำให้เสียชีวิตนะคะ
คือตอนแรกแม่ก็เชื่อหมดใจเลย
แต่พอเห็นคลิปเฉาเนี่ยโอ้โหแม่บอกแหมผิดหวังเหลือเกิน

ละครชัดละครจริง
ทีนี้แม่บอกว่าสิ่งที่กังวลตอนแรก
หลังจากที่พอเห็นคลิปแล้วกลัวว่าอดีตภูมิกับโจ้จะหลุดคดี
แต่ตอนนี้พออธิบดีอายการภาคหกอายการต่าง
เข้ามาร่วมสอบปากคำทำสำนวนเองตั้งแต่ต้น
ตอนนี้เริ่มเบาใจแล้วก็คิดว่าน่าจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของความเชื่อพ่วงมาด้วยค่ะ
แม่เล่าบอกว่าคืนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
ญาติของแม่เห็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่คล้ายกับลูกชาย
มานั่งคร่อมรถจักรยานยนต์ที่หน้าบ้าน
แม่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นลูกชายมาสื่อสารกับแม่แล้วก็คนในบ้าน

และที่สำคัญพอฝันแบบนี้ปุ๊บเห็นทะเบียนรถไหมคะ

ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์

ปรากฏว่าเอาเลขเจ็ดเก้าไปซื้อลอตเตอรี่

เพราะเนี่ยรถเขาคือว่ารถจะไปจอดที่บ้านแม่
แล้วก็เหมือนตั้งขาตั้งคู่ไว้อย่างนี้ดี

แม่บอกว่าก็ยังทำให้คิดถึงลูกชายเข้าไปอีก
เรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปต่อนะฮะ